พี่แจ๊กกะรีนของเรานะคะจะพาไปบุกเวทีลิเก

ตอนนี้เนี่ยเขามีคิวฮอตมากเวอร์
อันนี้ก็เตรียมจะไปเล่นลิเกกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าได้สละเวลาให้กับทีมข่าวของเรานะคะ
พี่แจ๊กกะรีนไปดูเลยว่าจะสนุกสนานสักแค่ไหนค่ะ

ทำเก่งนะนายน้อง ผมจะฆ่าสุดที่รัก
จะรับ นางเอกเสียเอง เฮ้ยไม่มีทางไม่มีทางนางเอกคนนี้พี่หวง
ก็วันนี้โอ้โหเป็นเกียรติมากได้มาถึงที่เลยไงบ้างคะ

มากกว่าที่เราเล่นแต่พอเล่นไปเรื่อยมันก็เกิดความรักขึ้นมา
เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเงินทุกบาททุกสตางค์
ข้าวปลาอาหารนั่นคือได้มาจากลิเกมันคือเกิดความรักไปโดยปฏิญา
อาชีพเต้นกินลำกินมันก็มันก็มีส่วนมากที่เขาก็จะว่าดูถูกเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอ หลัง เขาก็ไม่ได้ดูถูกแล้วคืออยากจะมาเล่นกับ
เราเลยด้วย เพราะว่า ใช่เพราะเห็นเรามีรายได้ เราเลี้ยงครอบครัวได้เราเมื่อก่อนอายนะพี่เมื่อก่อนใครล้อว่าไอ้ลิเกไอ้ลูกลิเกนี่โหผมเนี่ยผมตบเลย บาง คนนี่อยากจะมาเป็นตามด้วย
แต่สมัยนี้คือเด็กรุ่นใหม่หรือเด็ก
คือเขามองลิเกว่าเป็นสิ่งที่ทำและยากเขาให้คุณค่ามากขึ้นครับ
สมัยเปลี่ยนไปเนาะอย่างวันนี้ชุดเนี่ยก็เปลี่ยนมาอันนี้ก็ยืมชุดมา
ผมก็เป็นคนบ้าบ่อคิดทำอะไรก็ทำ
เรารักฮีโร่เราก็เอาฮีโร่มาใส่ในสิ่งที่เรารัก

ไม่มีมันเป็นการแต่งชุดล้อเลียนนะพี่
มีการแต่งชุดเรียนแบบมาจากโขนและละคร

คนรุ่นเก่าเขาก็แปลงกันมาตั้งแต่แรกแล้ว
แต่แค่เรามาแปลงแต่ว่าเรายังคงความเป็นไทยในการแสดง
หลายคนจะทราบว่าโน่เล่นกับพี่สอนรามน้ำเพชรมาก่อน

คือตอนนั้นเหมือนตอนที่โน่ออกมา
เพราะโน่อยากจะเปลี่ยนสายแนวทาง
โน่ก็เลยแบบขอพ่อเขาว่าโน่อยากจะไปทำตามความฝันของโน่
มาจากที่นั่น แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะพี่

บแทบตัก ท่านทั้งหลาย กราบแฟนผู้ชมหญิงชายคุณนา คุณนายนับถือพอสิ้นคำวอนอ่อนหวาน ขอเพียงรางวัล
ปรบมือ พอก่อนเดี๋ยวจะหมดเวลาไปซะก่อน คือต้องบอกว่าพี่แจ็คเนี่ยสมใจเลย
ได้เป็นแม่ยกได้อยู่ข้างสองหนุ่มสองเทพบุตรสุดที่รักนะคะ

ก็ดีนะเราได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ร่วมกันสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทย